ต้องบอกว่าเราดูเหมือนจะมีสินค้าส่งออกชนิดใหม่แล้ว
คือถ้าถามว่าดาราฮอลลีวูดนักท่องเที่ยวคนมีชื่อเสียงต่างมาเมืองไทยเนี่ย

ก็มาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาซื้อของเนี่ยฮะ

คือหลายคนเลยดาราดังที่เรารู้จักกันเห็นตามจอภาพยนตร์เนี่ย
เขาเนี่ยนิยมมาศักยันต์มาดูหมอซื้อสารพระภูมิบ้านเราเยอะมาก
กระทรวงพาณิชย์ก็เลยเอานี่แหละเป็นโอกาสเลย
เตรียมที่จะผลักดันแล้วก็หารือผู้ประกอบธุรกิจความเชื่อ
ให้เป็นสินค้าส่งออกขายทั่วโลกค่ะ
เดี๋ยวนะซื้อสารพระภูมิกลับไปด้วยเหรอ
เหรอฮะ เออ อืม เอ้า
นางสาวบรรจงจิตอังสุสิงห์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ

ตอนนี้เตรียมจะหารือกับธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านความเชื่อและภาคบริการแล้วล่ะ
ตลอดจนการจัดทำงานเวดดิ้งการแต่งงาน
เพื่อจัดทำแผนส่งออกสินค้าและบริการในตลาดโลกมากขึ้น
ถามว่าทำไมถึงหันมาจับเอาด้านนี้เขาบอกว่า
สินค้าที่เกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยมันได้รับความสนใจจากต่างประเทศเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือเรื่องการสักยันต์ประเทศไทยมีชื่อเสียงมานานจนทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ดาราฮอลลีวูดเข้ามาใช้
ในประเทศไทยสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก
ทำให้มีอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปก็หลายต่อหลายคนแล้วนะคะ
อกจากนี้ที่คุณถามใช่ไหมสารพระภูมิ
เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความนิยมจากประเทศเพื่อนบ้านมากนะคะ
ในอนาคตเขาบอกเขาจะทำแผนส่งออกไปตลาดจีนด้วย
เพราะฝีมือคนไทยในการผลิตสารพระภูมิ
หรือว่าสารเจ้าที่จีนตีจู้เอี้ยเนี่ย
ได้รับการยอมรับเป็นอันดับต้นของโลก

ส่วนธุรกิจโหราศาสตร์นี่ก็ได้รับความนิยมจากคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกเหมือนกัน
ก็เขาใช้คำว่าจำเป็นต้องมีการผลักดันให้เป็นสินค้าบริการส่งออกด้วย

เขาบอกว่าถ้าดันธุรกิจความเชื่อนี้ได้สำเร็จเนี่ย
มันก็จะสามารถสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศได้อีกด้วย
แล้วก็สินค้าส่งออกที่เกี่ยวเนื่องอีกมากมายก็เรียกว่าน่าจะตามตามกันไปเป็น เป็นเครือเป็นแพร่กันเลยอะค่ะ
น่าจะสร้างเม็ดเงินได้คือเราเห็นโมเดลจากฮ่องกงอยู่แล้วไง
ประเด็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของสารเจ้าเทพเจ้า
มันเป็นธุรกิจหลักที่ทำให้คนไปเสียเงินในบ้านเมืองเขามหาศาล

แต่อันนี้มันจะหลุดจากพุทธศาสนาไปไหม

แล้วเรื่องศักยงศักยันต์อะไรแบบนี้มันจะค่อนไปทางไหนล่ะ
เราจะนำเสนอในมุมไหนในความเชื่ออย่างเดียวเหรอหรือว่า
ความเชื่อเรื่องของความเป็นสิริมงคลการทำมาค้าขึ้นอะไรอย่างนี้

อันนี้ต้องถามอธิบดีกรมการค้าภายในกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยเหมือนกันนะ
ว่าเราทิศทางเราเป็นแบบไหน
ถามหมอช้างหน่อยหมอช้างทศพรศรีตุลาบอกว่า
จริงแล้วประเทศไทยได้รับการเชื่อถือในเรื่องของโหรศาสตร์
แล้วก็ของขลังจากต่างประเทศมานานแล้วนะ
ถ้าส่งเสริมจริงจังก็น่าจะทำให้ธุรกิจความเชื่อ
มีโอกาสขยายธุรกิจไปยังตลาดต่างประเทศได้
แต่นี่ไงเห็นไหมหมอช้างยังพูดเหมือนดิฉันเลย
อยากเสนอให้ทำแบบถูกต้อง
แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องศาสนาด้วย
เพราะมันจะทำให้กระแสพุทธภานิษฐ์รุนแรงขึ้นหรือเปล่า
เกิดการกล่าวอ้างศาสนาการลักลอบขโมยพระพุทธรูป
หรือของล้ำค่าทางศาสนาไปขายต่างประเทศมากขึ้นอีกหรือเปล่า
คือเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากต้องดูแลให้ดีควบคุมให้ดี
และทำความเข้าใจให้ดี
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องของการแอบตัดเสียงพระไปขาย
ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ
มันละเอียดอ่อนมากมันเป็นเส้นบางในหลายเส้นที่
ข้ามก็ไม่ได้เหยียบก็ไม่ได้ตัดก็ไม่ได้
อันนี้ต้องดูกันให้ดีว่าจะทำยังไง
ให้มันอยู่ในตรงกลางที่มันไม่เป็นพุทธภานิษฐ์

ง่ายสุดคือส่งเสริมให้เขามาเที่ยวเมืองไทย
แล้วไปไหว้จุดที่ดัง
ไปขอพรจุดดังแล้วเอาเงินเข้ามาที่เมืองไทย

ครับนะแล้วมาเจอคนไทยก็ไปเที่ยวต่อต่อยอดกันไปนะครับ